สรุปแล้วนะครับคำวินิจฉัยของศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นสารชั้นต้นในคดีหวยสามสิบล้านนะครับ
สารได้มีคำพิพากษายกฟ้องในคดีที่นายปรีชาไคร่ครวนนะครับ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะครับในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรนะครับ
ผลการพิจารณาก็คือสารมีคำพิพากษายกฟ้องนะครับ
โดยให้เหตุผลค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว
โดยสารได้ใช้เวลาเริ่มอ่านคำวินิจฉัย
ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที
จนถึงเวลาสิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
แล้วก็ได้เริ่มอ่านคำวินิจฉัย
ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควร
แล้วก็ได้ให้เหตุผล ในการวินิจฉัยครั้งนี้
โดย มีรายละเอียดนะครับเดี๋ยว
ก่อนที่ทางฝ่ายของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
จะลงมาจากด้านบนแล้วก็จะมาแถลงอีกครั้ง

โดยรายละเอียดของคำวินิจฉัย
ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ได้มีคำพิพากษายกฟ้อง

ระบุว่าคำเบิกความของพยานบุคคล
ขัดแย้งกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับที่ทางเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน
ทั้งกองปราบแล้วก็ ทางปอทนะครับได้ทำการตรวจพิสูจน์ทั้งเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์นะครับ
แล้วก็ ข้อความเสียงคลิปเสียงต่างที่หลายคนพูดถึง
ก็มีการหยิบยกมาพูดในชั้นศาล
ซึ่ง ทางด้านของผู้พิพากษาเองก็ได้อธิบายนะครับใน ข้อความต่างๆนะครับโดยระบุนะครับว่า
ครูปีชาเจ๊พัด แล้วก็เจ๊บ้าบินนะครับได้เซ็นยอมรับแล้วนะครับว่าคลิปเสียงต่างๆนั้น เป็นคลิปเสียงของตัวเองจริงนะครับ
แล้วก็หลักฐานสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถนำสืบได้เนี่ยนะครับ
ก็คือ เรื่องของ ข้อมูลที่ครูปีชาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับออกมาระบุว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนั้นครูปีชาได้เดินทางไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ซึ่งก็มีเลขท้ายสองหกเนี่ยนะครับ หลายชุดทีเดียวนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมซึ่งเป็นวันศุกร์นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
สารระบุว่าครูปีชาเนี่ยอาจจะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
มาเป็นเหตุการณ์ของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับเนื่องจากมีการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์นะครับจากเครือข่ายต่างๆที่ครูปรีชาใช้เนี่ย
ระบุชัดเจนว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับครูปรีชาอยู่ที่โรงเรียนเทพมงคลรังสีนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนของครูปรีชาเอง
ครูปีชาได้สอนอยู่ที่โรงเรียนทั้งวันนะครับจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาที
ครูปีชาได้ออกจากโรงเรียนเทพมงคลรังศรีเพื่อจะเดินทางไปรับลูกสาวอยู่ที่อีกโรงเรียนหนึ่ง
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีจากการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ก็ยืนยันชัดเจน
แล้วทางฝั่งของครูปีชาซึ่งเป็นโจทย์เองนะครับก็ไม่สามารถ หาหลักฐานอย่างอื่นนะครับมา คัดค้านข้อมูลตรงส่วนนี้ได้
เหตุการณ์ที่ครูปีชาไปรับ สลากนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปรอฟังคำแถลงนะครับ
จากทางทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดรวมถึงร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะใช้คำว่าเป็นผู้ชนะในคดีนี้ก็ว่าได้นะครับ